ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องจากลอยกระทงหรือเปล่า
เพราะสิ่งที่เห็นมันไปอยู่ในโฟมคล้ายกับกระทงอะค่ะพี่อุ๋ยกลางสระน้ำ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ว่าอุ้ยเพิ่งกินข้าวเสร็จไปนั่งชิวริมน้ำ
เหลือไปเห็นในสระน้ำเหมือนกับเป็นถาดโฟมคล้ายกับกระทงนะคะ
มีหุ่นปั้นด้วยดินแบบนี้เป็นดินน้ำมันสีแดงเป็นรูปคนสองคน
แล้วก็มีทูปปักตรงกลาง มีเขียนชื่อเขียนนามสกุลมีเหรียญ
พี่อุ๋ยเห็นแบบนี้กล้าไปหยิบกล้าไปจับไหมอะ

เขาก็กลัวว่าเป็นเล่นมนต์ดำคุณสัยสาบแช่งอะไรใครเอาไว้หรือเปล่า
คนก็กลัวว่าไปหยิบไปจับของจะเข้าตัวใช่ไหมตามความเชื่อเนาะ
เห็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีคะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้เขาบอกว่าสระน้ำตรงเนี้ย
ก็คือสะม่วงซิตี้ หลังโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าโรง
อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
เป็นดินน้ำมันสีแดงเป็นรูปคนสองคนวางอยู่บนถาดโฟมคล้ายกับกระทง
มีชื่อนามสกุลด้วย มีเหรียญบาทอยู่ด้วยมีทูปปักอยู่ด้วย
ไปลอยกระทงด้วยกันก็อยากจะทำอะไรแปลกปั้นหุ่นตัวเองสองคนรักกันไง
อย่างเงี้เหรอ แล้วลอยไปกับกระทงหรือเปล่า
แล้วเหรียญที่ใส่อยู่ก็อาจจะเหมือนทั่วไปเวลาลอยกระทงคนก็ชอบใส่เงินใส่
เหรียญลงไปใช่ไหม หรือคุณใส่มนต์ดำสาบแช่งใครหรือเปล่า ครับ
ฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เพราะมันมันลงไปลึกเพราะเขาเมาไงอ่า คุณผู้ชมคิดว่าคืออะไรคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ในตอนนี้
ก็ต้องขออนุญาตจริงในมุมความเชื่อ

หมอปลาบอกว่าเป็นพิธีทางศัยศาสตร์แน่
ก็น่าจะไปลอยวันลอยกระทงนั่นแหละ
เพราะวันลอยกระทงก็ตรงกับจันทรุปราคา
หรือที่เรียกว่าราหูอมจันทร์
มันคือวันแรงเหมาะกับการทำศัยศาสตร์มาก
ที่มีเงินอยู่ด้วยสงสัยเหมือนกับเป็นการใช้เงินยัดปากผี
สาบแช่งคนที่มีชื่ออยู่ในหุ่นตรงนั้นให้มีอันเป็นไป
ปั้นรูปคนแล้วลอยอยู่กลางสระเนี่ย อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว
คือพิธีทางศัยศาสตร์ตามความเชื่อของไอ้คนทำ
เพราะการลอยเนี่ยเขาคงจะลอยเมื่อวันลอยกระทง
เพราะวันลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวันจันทรุปราคา
หรือลาหูอมจันทร์ซึ่งเขามีความเชื่อกันเหลือเกินว่า
มันเป็นวันที่ไม่ดีเหมาะกับการทำศัยศาสตร์
ก็เหรียญปักอยู่ตรงปากหุ่นพอดีเนาะ
เสียบปักไว้ตรงปากหุ่นสองตัวตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมขำใหญ่ว่าจะเป็นหุ่นคู่รักได้หรืออย่าง
ส่งข้อความมาขำในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ นี่ก็เขียนว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยค่ะ ตายทั้งโคตร เห็นไหม ข้างบนอะไรอะโอ้แล้วมีปากกาแล้ว
นี่มีกระดาษที่อยู่ข้างด้านหลังข้างล่างหุ่นอีกนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ไม่กล้าหยิบไม่กล้าจับตำรวจไปจัดการให้ค่ะ
ตำรวจสพวิเชียนบุรีนำขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ
ครับนำไปไว้ที่สพวิเชียนบุรีนะคะ
ชื่อที่ถูกเขียนบนแผ่นโฟมคือดาบตำรวจสาคอนชาวไร่
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด
ดาบตำรวจสาคอนเป็นตำรวจตั้งใจทำงานนะไม่มีความประพฤติอะไรที่เสียหายเลยนะ
หุ่นอีกตัวเขียนถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าเป็นข้อความต่อว่าในทางเสียหายทั้งสองแผ่นเลย
ตำรวจเลยบอกว่าคนสติไม่ดีหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เมื่อสามสี่เดือนก่อนบ้านดาบตำรวจสาคร
เคยถูกคนคว่างขวดใส่หน้าบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
สงสัยคนเดียวกันไม่น่าจะเป็นเรื่องศัยศาสตร์อะไร
ข้างบนโฟมถึงเห็นมีตอรอใช่ไหมตอรอแจ้ชาวไร่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
คือตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเขียนถึงใครเพราะว่าไม่มีใครกล้าหยิบกล้าจับ
พอตำรวจเอาไปไว้ที่โรงพักตำรวจก็หยิบออกหมดเลย
กระดงกระดาษเนี่ยหยิบออกมาดูหยิบออกมาอ่านนะคะ

ก็คือดาบตำรวจสาคอนชาวไร่
เดี๋ยวนี้พวกคนร้ายมันต้องใช้วิธีอย่างนี้แล้วเหรอในการสู้กับตำรวจเหรอ
เห็นหรือว่าเป็นคนสติไม่ดีอะไรหรือเปล่าพี่อุ๋ยตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นคนสติไม่ดีด้วยซ้ำนะ
เพราะตำรวจนายนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเสียหายนะคะตำรวจในพื้นที่บอก
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปคุยกับคนที่ก็มีข้อมูลเรื่องศัยศาสตร์เยอะ
เนรนแอร์ ในหารรักษาจิต
คุณผู้ชมก็บ่นบ่อยค่ะเวลาทีมข่าวไปคุยกับเนรนแอร์
ต้องขออนุญาตเพราะว่าสงสัยว่ามันเป็นเรื่องมนต์ดำศัยศาสตร์อะเนาะ
เนรนแอร์บอกว่าคุณสัยมนต์ดำแน่
คนที่ถูกทำของใส่แบบนี้ไปทำพิธีแก้พิธีถอนซะเลยนะ

หุ่นที่ถูกปักทูบเอาเหรียญยัดปากเขียนชื่อเขียนข้อความสาบแช่งมาลอยน้ำเนี่ย
เขาตั้งใจให้ตายทั้งโคตรจริงให้ตายตกไหลไปกับน้ำ
ดังนั้นชาวบ้านที่เจอไม่ต้องกังวลไม่ได้เข้าตัวชาวบ้านหรอก
ก็แค่เอาไปเผาทำลายทิ้งซะมันก็จะจบ
แต่คนที่มีชื่ออยู่ตรงนี้เนรนแอร์บอกว่าให้ไปทำพิธีแก้ซะ
อ่าหรือใครเจอก็เดินข้ามไปเลย อืม ของจะได้เสื่อมอย่างนั้น
คนไม่กล้าด้วยซ้ำไม่กล้าเข้าใกล้